เมื่อเช้ายังไม่ตื่นเต้นแต่พอแบบใส่ชุดแล้วแล้วใส่เวลแล้วมันแบบ
มือไม้มันก็เย็นไปหมดเลย
ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ได้ข่าวว่าพี่ๆมากันเยอะมากเลย

ใช่ มากันประมาณแปดเก้าหมู่บ้าน
ยังไงก็ขอบคุณมากจริงๆครับอุตส่าห์มาวันนี้
ก็ตื่นเต้นทั้งคู่ครับ
เพราะว่าจริงแล้วเราก็พูดตรงว่า

ได้ใช้ชีวิตเป็นสามีภรรยากัน เป็นไงบ้าง มันเปลี่ยนแปลงจากการเป็นแฟนยังไง ฮะ ก็เหมือนเดิมเพิ่มเติมที่แหวนนี่ไงครับ

กว่า แล้วก็ทะเลาะกันเร็วขึ้นด้วย แล้วก็จบกันเร็วขึ้น ฮะ หมายถึงจบแบบเออ เฮ้ย จบการ ทะเลาะอืมเดี๋ยวนี้พูดอะไรห้วนๆน่ากลัวแล้วกัน ก็คือลงตัวใช่ไหมคะใช้ชีวิตคู่ ใช่ครับ ลงไปทั้งตัวเลยครับ ทั้งสองงานเนี่ยลงไปทั้งตัวหมดเลยครับ อะอย่างคอนเซ็ปต์วันนี้เป็นอวกาศอะไรนะอวกาศคือจากเชียงใหม่เป็นจากดินคือจากบ้านนามา
กรุงเทพก็คือสู่ดาวธีมวันนี้ก็จะเป็น Ultra Space ค่ะ เป็นความเป็นแบบว่ารวมดวงดาว เพื่อนฝูง พี่ๆวงในวงการ คนที่เรารัก คือดวงดาวของเราทุกดวงในวัน
วันนี้ค่ะ อืมไม่เหมือนนะฮะทำไมปกติเขาก็นั่งสัมภาษณ์กันเราวางเหมือนแถลงข่าวนาซาไม่รู้สึกนะ เอออันนี้เราก็เราก็ตั้งใจไว้แล้วเราก็คิดไว้แล้วครับผม เห็นว่ามีเพื่อนๆวันนี้ที่จะมาร่วมโชว์ใน งานวันนี้เยอะมาก สักกี่คิวครับที่โชว์บนเวที โอ้ยนิดหน่อยครับ ยี่สิบกว่า ไอ้ที่ที่เป็นคิวนี่ใช่
ไม่รู้ว่าเจ้าเจ้าตัวเขารู้หรือยังอะคะ ใช่ ที่ว่าฮะเนี่ยใช่ครับ ยี่สิบกว่า คน ค่ะ ใช่ครับใช่ ก็ถ้าคิดแบบเฮ้ยอยาก
จะดูใครก็มีคนนั้นนะครับ ค่ะ กลัวกลัวโดนเซอร์ไพรส์บนเวทีไหมฮะ กลัวโดนเซอร์ไพรส์บนเวที ฮะ ไม่ถึงถาม ค่ะ

ก็นั่นแหละมันก็เลยเกิดธีมนี้ขึ้นมาไง

เป็นจากดินสู่ดาวแล้วก็เป็นเป็น
เราก็เหมือนแบบเอาให้สดใส

ในช่วงพิธีการเป็นยังไงบ้างอะ พิธีการต้องมีขั้นตอนอะไรยังไง
ก็เหมือนพิธีการทั่วไปแต่ก็ไม่เหมือนนะครับ

พอเราคิดเองต่างนานามันก็คงจะมีอะไรที่
มันก็คงจะไม่ใช่ตัดเค้กธรรมดาไหม
หรือว่ามันจะมีอะไรที่มันน่าสนใจในมุมที่
หรือว่าเป็นการโยนกระเช้าดอกไม้ไม่ใช่โยนดอกไม้
ชอบ เออ ให้ใครป่วยวะ
ธีมในวันนี้เนี่ยจะเป็นธีมที่เราสองคนคิดกันมาเอง
จากที่ไม่เคยมีใครมีใครทำอะไรประมาณนี้นะคะ
คือเราก็จะมีอะไรที่แปลกๆที่แบบไม่ไม่
เราก็จะมีการคุมทุกอย่าง
ซึ่งคุณเป๊กเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นหัวเรือ
ในการจัดทำทุกอย่างนิวสบายมากเลยค่ะ
ไม่ขนาดนั้นครับก็ช่วยๆกันแหละครับ
ก็คือข้างในก็จะมีแบบเหมือนระเบิด

แต่แต่แต่แสงสีเสียงยิ่งกว่าคอนเสิร์ตใหญ่อีกอะ ก็จัด

ตกใจเมื่อวานเรามาดูตอนซ้อม

เพราะว่าวันนี้จะมีแขกก็คือเพื่อนๆขึ้นมาร้อง
คืออัดจัดเต็มให้สมกับการที่เราเชิญดาราศิลปินทุกๆท่านที่ขึ้นบนเวทีด้วยค่ะ
ใช่ครับก็เพื่อนๆเขาอุตส่าห์มาให้ด้วยความรัก
ก็เราก็เลยต้องสร้างงานต่างสร้างเวทีให้สมเกียรตินะครับ
ก็ทำให้เขาสนุกกับการร้องเพลงที่สุด
แล้วก็ปาร์ตี้สำหรับคนที่รักเรามา

ก็ก็จริงๆมันก็เหมือนกับงานที่เชียงใหม่ครับ
ที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะจัดออกมาเอง
ให้มัน ทุกคนชอบที่สุดมี ความสุขที่สุดในสไตล์เรา ในสไตล์เราค่ะ

ให้เป็นแบบอวกาศอย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อน
อ่าอันนี้คือแค่ชุดแถลงข่าวนะคะเนี่ย อ๋อ ให้พูดถึงชุดนี้ก่อน ว่านั่นน่ะ เห็นบอกว่ามีทั้งหมดห้าชุดด้วยกันใช่ไหมคะ โอ้โห สี่ค่ะเออ สี่

ชุดนี้เป็น พระกรุณาจากพระองค์หญิงนะคะ

ดีไซน์ให้แล้วก็พระราชทานมาให้ค่ะ

เพราะว่าได้ได้เข้าเฝ้าได้
ได้เห็นพระอัจฉริยภาพของพระองค์นะคะ

ทั้งตั้งแต่ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้เจอก็คือ
จะทรงถามว่าเจ้าสาวชอบแบบไหน
เจ้าสาวกับเจ้าบ่าวนี่ธีมอะไร
แล้วท่านก็จะแบบจัดให้เต็มหมดเลย
แล้วก็ท่านสเก็ตเองด้วยค่ะ
ใช่ครับสเก็ตเองตัด เองดู เองทุกอย่างเลยฮะตัดเอง ค่ะ
แล้วก็ถือว่าเราก็ภูมิใจครับว่า
ว่าได้ที่ท่านมาตัดชุดให้ครับ
อีกสองชุดก็เป็นชุดชุดยืนถ่ายกับ แขกนะคะ
อีกชุด แล้วก็ชุดตัดถัดไปก็จะเป็นชุดที่นิวดีไซน์เอง
ก็คือจะเป็นชุดที่เดินเข้างานเดี๋ยวพี่ๆก็จะได้เห็นนะคะ
ที่นี่ค่ะ เรื่องเพชรที่อยู่ที่ตัวนี่เป็นเป็นสินสอดได้ไหมคะ ไหนครับ
สินสอดทองมั่นนะคะ อันเนี้ยเหรอครับ ก็อย่าให้พูดเลย

จะไม่พูดอะไรมาก ครับ พูดนิดนึง แหวนกี่กะรัตอะไรอย่างเงี้ย เหรอครับ

ไม่รู้ว่าให้อะไรไปบ้างครับ
ไม่ก็คือรวมเราก็ไม่ได้คิดนะครับว่าให้ว่าให้อะไรไปบ้างจริง
เพราะว่าอย่างน้อยคือก็ให้เรียกได้ว่าให้รู้สึกว่าสมเกียรติกับเราแล้วกัน

ให้รู้สึกว่า เอ่ออยู่ที่คือ happy กันทั้งสองฝ่ายแค่นี้ก็โอเคแล้ว ค่ะ
ไม่ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าก็เป๊กเขาก็จัดเต็มให้นะคะ ทั้งที่อยู่บนตัวและก็ที่อยู่บนผืนดินก็คือที่ดินอะไรเงี้ยค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เขาก็ ช่วย ยกให้ค่ะ ก็ช่วยกัน ทั้งหมด ไม่ถึงกับอะไรนะครับ พ่อแม่มีฝากฝัง

ก็อย่างที่พี่คงได้เห็นภาพข่าวแล้วนะครับ
แม่ก็ ฝากลูกแม่ที่แม่รักกับผมแล้ว
ผมก็บอกว่าโอเคผมก็จะดูแลลูกแม่ให้ได้มากกว่าแม่ให้ได้ครับ

ก็ทำดูแลดีทุกวัน
ไม่ว่าจะเรื่องอาหารการกิน

แต่นิวว่าไงครับ
เป็นเรื่องของธรรมชาติใน step ต่อไปนะคะ
แต่ว่าจริงแล้วก็อยากจะให้พร้อมทุกอย่างด้วย
เรื่องเรื่องเวลาการเงินหรือว่า

ตอนนี้ตั้งแต่หลังจากที่เราประกาศขอแต่งงานกัน
เพื่อนๆในวงการที่มีครอบครัวแล้วก็จะบอกว่า

เพื่อนในวงการคือแบบ ก็มีลูกเล็กกันทั้งนั้นน่ารักกัน.

หมายถึงการใช้ชีวิตก็ปล่อยมันไปตามธรรมชาตินั่นแหละ เออ

ไม่ว่าจะเป็นสถานที่นะ

ตอนนี้เราก็พยายามสร้างให้มันเป็นธุรกิจครอบครัวก่อน

ผมว่าลูกเราก็จะสบายมากขึ้นกว่านี้

นานไป แต่ว่า นานไป

ท้องคู่เลย อืม

ก็แล้วแต่ว่ามันจะว่าน้องจะมาประเทศไหน
อะไรอย่าง เงี้ย เราอาจจะชื่อนั้นก็ได้ เออ ใช่ สมมติ ไปแบบเอ่อที่ตุรกี อะน้องตุ๊น้องตุ๊ โอ้ เออ อ่า กัวลาลัมเปอร์ น้องกลัว บ้าอะไร
ประมาณนั้นนะคือเที่ยวไปก่อนเพราะว่าครับผม ไม่ แหม ไม่ต้องถึงนอกประเทศหรอกแต่
ประเทศก็ทำได้ในเรื่องการเอาใจใส่
ก็คือคือหลายคนบอกว่าถ้ามีลูกแล้วอะ มันจะแบบ

เราก็อยากจะแบบเที่ยวด้วยกันก่อน
ซึ่งเพื่อนก็ถามมาหลายซึ่งเพื่อนหลายๆคนก็ถามมาครับว่ายังเที่ยวไม่พออีกเหรอ
เพราะเราก็เที่ยวเยอะแล้วแต่ก็อยากจะ แบบสนุกกันสองคนก่อนอีกแป๊บเดียว
แต่ว่าไม่เกินปีนี้ปีหน้าก็คงจะพยายามให้ให้พี่ๆได้เลี้ยงหลานนะครับ
วางไว้ในธรรมดาเนี่ยว่าจริงมันมีหลายประเทศที่เราก็วางไว้ครับ
ประเทศแบบแปลกๆจริงๆอยากไป อยากจะไป ซาฮารา ไป โมร็อกโกโปรตุเกสอย่างเงี้ยเออ
แต่ว่าสุดท้ายก็น่าจะจบที่มาลดีฟ

อันนี้ยังไม่รู้แต่คือตอนแรกก็คือที่คุยกันว่ากะจะเสร็จวันนี้แล้วพรุ่งนี้ไปเลย
ไปมาลดีฟสักสี่ห้าวัน แต่กลายเป็นว่าคิวได้สามวัน

ฮะ สรุปใช่หัวหิน อ๋อ พัก ผ่อน พักผ่อน
เดี๋ยวมาบอกอีกจะมาเค้นอะไรกับผมล่ะ เออ
ก็เป็นคนชอบเที่ยวขอคิดก่อนก็ต้องเลือกประเทศก่อน
ก็เปิดไปตอนแรกแล้วไงว่าเออโมร็อกโกอะไรอย่างงี้ไง
ใช่อาจจะอาจจะไปมาลดีฟ
คำมั่นสัญญาไงบ้าง เออ เออไม่ได้คิดเลย
ไม่ต้องร้อง คำมั่นสัญญา

มีอะไรจะขอเป๊กไหมคะ เออ ชี้นำชี้น เออ อืม

เหรอกระเป๋าเดียวกันอย่างเงี้ย กระเป๋าเดียวกัน

เทพหน่อยเป๊กเป๊กโอนยัง เป๊กโอนยัง ตู้แช่มาแล้วเป๊ก ไปจาก
ที่สร้างที่นู่นแหละอืมที่ว่าเราสร้างอาณาจักรที่นาเนี่ย

แหมในใจคิดโอเค กัดกัดฟันแล้วพูดแค่แบรนด์นิว feel good เราก็โอเคแล้วล่ะ
มันอยู่กันมานานจนไม่รู้ว่าคำสัญญาที่แบบสุดท้ายมันคืออะไรอะค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เราเคยคุยหลังจากการแต่งงานที่เชียงใหม่แล้วก็คือ ก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็คงจะต้องเป็นการเข้าใจรีบๆพูดรีบๆเข้าใจกัน แล้วก็ คือข้างหน้า ทางข้างหน้ามันคือทางของเรา
เราจะไม่มีทางที่แบบทะเลาะกันแล้วก็เดินจากกันไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
ความคิดคล้ายๆกันของเป๊กก็อยากให้เขาสัญญาว่า พยายามห่างเป๊กให้น้อยที่สุดละกันอะไรเงี้ย
ก็คือถ้าสุดท้ายแบบเขาไปไกลๆให้รู้สึกว่าอย่างน้อยให้เขากลับมาอะไร
ให้รู้สึกว่าจะมีปัญหาอะไร

แต่ว่า ถ้าวันสุดท้ายเรายังอยู่ด้วยกันเราก็ยังอยู่ใกล้กันก็ขอให้ห่างน้อยที่สุดแล้วกัน
ตั้งแต่แรกก็ผมเนี่ยก็อยากจะ เออปาร์ตี้วันเกิดดีกว่าปีนี้
คือที่วันที่๔เนี่ยก็มีกคนมาชิงเราอยู่แล้วนะ
เชิญครับ ยกเค้กมาให้ ค่ะ
ก็จริงๆจะจะฉลองคือเรียบง่ายที่กรุงเทพแต่ว่าพอดีว่าเป๊กเขามีเวลาพอดี แล้วเขาก็เลยบอกว่างั้น
ก่อนวันเกิดเขาบินไปรอที่เชียงใหม่นะอะไร
ฉะนั้นวันเกิดปีนี้ของเป๊กเราก็เลยไปฉลองที่ที่นา

โดยที่นิวก็ร้องไห้อยู่ที่สนามบิน
เพราะว่าซื้อตัวเครื่องบินสักสามรอบ

เอ่อบัตรประชาชนหาย

เยอะมากพร้อมกับรถเข็นสองคันรถเพื่อจะซื้อของไปเก็บไว้ที่นาอะไรเงี้ยฮะ
ตอนนั้นแบบต้องคุยกันอย่างมีสติว่าใจเย็นวันเกิดเป๊กนะ
ตอนนั้นคือไปถึงเชียงใหม่ก็เย็นๆนะครับ มีเวลา moment ด้วยกันอยู่
ตอนนั้นก็แค่ประมาณ เออสี่ห้าชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วตอนเช้ามันตีห้าไปก็ต้องออกมาแล้วอะไรเงี้ย
แต่ว่ามันก็เป็นเวลาน้อยนิดมหาศาลนะที่ที่แค่นั้นมันก็โอเคแล้วอะแค่นั้นก็ happy แล้ว

ไปด้วยกันไหมที่ไหนดี ที่ไหนก็ดีนะ
ก็เดี๋ยวรอดูเลิกเลิกอีกทีค่ะ
คือพี่นิวก็ตั้งใจว่าจะใช้นางหรือนางสาว ใช้นางหรือนางสาว

ก็ ยังไม่ได้คิดเลยค่ะ
ถ้าถ้าเป๊กเขาให้ใช้นะคะ
แม่แม่ว่าไงครับแม่

ตอนนี้เอารู้สึกว่าเงินที่จะลงเรือนหอทั้งหมดหมด หมดไปที่ brand new
แล้วก็มีเรือนหอที่นู่นไง
พอจัดงานแต่งงานแล้วมันต่อยอดมันได้เป็นเป็นร้านอาหารได้
แต่คนก็เข้าไปเยอะแล้วแล้วก็คนรู้จักด้วยก็ต้องแบบขอบคุณมาก
ฉะนั้นตอนนี้เราวางระบบแทบไม่ทันเลยแล้วก็
ก็เลยถือว่าโอเคสิ่งที่เราคิดว่า
เหมือนกันอันนี้เราก็คิดไว้เหมือนกันว่า

เป็น double ของของที่เชียงใหม่

เพราะว่าพอคิดเองเราก็เหมือนมีให้เป็นทีมงานอะไรเงี้ย
เราก็ว่าจะแบบถ้าหลังจากนี้กรุงเทพ

เราก็ให้สร้างทีมงานมาเพราะเราก็มีทีม
แล้วก็เลยสร้างเล่นๆเป็นเหมือนชื่อว่าข้าวใหม่ปลามัน
แล้วหลังนั้นก็ถ้ามีทีมงานพร้อมรันเราก็
ใครอยากจะให้เรามาช่วยจัดงานแต่งงานให้เราก็รันต่อ

เอา มีนะครับ เออ
วางแผนไว้ยังไงบ้างการงานของแต่ละคน ก็
ก็ยังมีค่ะแผนงานเพลงของนิวจิ๋วปีหน้าก็ยังยังมีอยู่ค่ะ

อยู่เลย ใช่
ก็รู้สึกว่าทำงานให้เต็มที่ให้ให้
ดีที่สุดนะครับ เพราะว่า มันก็อยู่ในช่วงเนาะช่วงอายุอย่างเราก็ประมาณช่วงสร้างรากฐานในอนาคตอยู่แล้วครับค่ะ
ก็ต้องทำทุกอย่างไม่ว่าจะทำงานเต็มที่หรือว่าสร้างธุรกิจสร้างรายได้ให้กับครอบครัวครับ

คิดไว้แอบๆอีกที่หนึ่งอะไรเงี้ยแต่ เดี๋ยวบอก แล้วกัน แต่ก็ ไปดู ดูมา
ซึ่งตอนนี้ก็แล้วแต่เดี๋ยวกำลังคิดดีว่า
ถ้าพอคุยกันมาแล้วลงตัวมันอาจจะเป็นที่ตรงนั้นก็ได้

ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ

เอาเหมือนนี่ก็ได้เหมือนที่เชียงใหม่ไง

ไปทางไหนครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป

โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามตอนต่อไป